ที่เราพูดกันไปตอนต้นรายการครับ

ที่จังหวัดตากครับไม่รู้ว่าพ่อแม่ไปส่งเนี่ย
คล้อยหลังไปได้สักกี่นาทีครับ

แล้วก็บอกว่ากลับมารับลูกหลาน

ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับผู้ปกครองมาส่งลูกหลานเข้าโรงเรียนในวันเปิดเรียนวันแรกนะครับ
ตามมาตรการคลายล็อกของรัฐบาล
เด็กก็ไปโรงเรียนไปเจอหน้าเพื่อนแป๊บเดียวนะฮะ
หลังจากไม่เจอหน้ากันนานนับเดือน
ผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงครับปรากฏว่ามีคำสั่งจากนายพงรัฐพิรมรัฐ

ให้ปิดโรงเรียนในนครแม่สอดนะครับเขตเทศบาลนครแม่สอด
โดยไม่มีกำหนด โดยไม่ได้ระบุเหตุผลด้วย
ตอนนั้นทำให้บรรดาผู้ปกครองที่เพิ่งไปส่งลูกส่งหลานเข้าเรียนเนี่ย
รีบกลับไปรับลูกหลานกลับบ้านทันที
เพจของโรงพยาบาลแม่สอดนะครับแจ้งด่วนเลย
ให้นักเรียนที่อาศัยอยู่ในชุมชนอิสลามให้งดการมาเรียน

ให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านด่วน
จนกว่าจะสอบสวนโรคชัดเจน

ทำให้ต้องกักตัวผู้ร่วมงาน ยี่สิบห้า คนด้วยกัน

พบว่าพยาบาลดูแลผู้ป่วยชายสัญชาติเมียนมาอายุเจ็ดสิบห้าปี
เขาอาศัยอยู่ในชุมชนอิสลามครับ
แล้วก็ขายของอยู่ในตลาดสดแม่สอดนะครับ
เมื่อนำตัวมาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ตรวจคนในครอบครัวที่อยู่ร่วมกัน
ถึงสิบเก้าคนติดเชื้อห้าคนนะฮะ
เป็นนักเรียนนะครับเด็กนักเรียนเนี่ยสองคน
ทำให้ต้องสั่งปิดโรงเรียนด่วนนะครับ
ส่วนคนในครอบครัวที่เหลือก็ถูกกักตัว สิบสี่ วันนะครับ
แล้วก็มีคำสั่งปิดชุมชนอิสลามเพื่อสอบสวนโรคด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้

ปิดกั้นพื้นที่ทุกจุดของตลาดสดนครแม่สอด
ใจกลางอำเภอแม่สอดเลยนะฮะแล้วก็ตลาดพาเจริญ
คือประกาศทั้งภาษาไทยทั้งภาษาเมียนมาเลยขอความร่วมมือนะ
พ่อค้าแม่ค้าจ๋าหยุดขายของชั่วคราวนะครับ
จากนั้นก็ปิดพื้นที่ตั้งจุดคัดกรองในตลาดสามจุด
หน้าตลาดกลางตลาดท้ายตลาดครับ
ปูพรมคัดกรองบุคคลที่พักอาศัยอยู่ทั้งสองตลาดนะฮะ
เก็บสารคัดหลังของทุกคนประมาณพันคนได้
ผลตรวจเนี่ยค่ำวันนี้น่าจะรู้เรื่องครับ

ขณะที่ภาพรวมของประเทศครับสบคนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับอยู่ที่แปดร้อยสามสิบหกราย
เป็นติดเชื้อในประเทศ แปดร้อยสามสิบสอง รายครับ
กลับจากต่างประเทศสี่ราย
ทำให้มีผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบแปด ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ ราย
เสียชีวิต เจ็ดสิบเจ็ด รายครับ